เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบอยู่กับบ้านหลังหนึ่ง
บอกขอความช่วยเหลือจากทีมพี่กู้ภัยด้วยค่ะ
บ้านติดโลตัสลาดกระบังอาคารสี่ชั้น

ตอนนี้ชั้นสี่ของบ้านมีน้องแมวอยู่สี่สิบตัว

เพื่อเอาน้องลงมาข้างล่างด้วยค่ะ ปกติน้องอยู่แต่ห้องแอร์ไม่อืม

กลัว น้อง กลัวน้องขาดอากาศหายใจมีน้องแมวแรกเกิดและน้องแมวที่ไม่
สบายด้วยได้โปรดช่วยเหลือน้องด้วยตอนนี้เจ้าของน้องอยู่ต่าง
ประเทศมีแต่คุณยายกับแม่บ้านอยู่ที่บ้านช่วยเอาน้องลงข้าง
ล่างด้วย คือเหมือนที่ผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีบางพื้นที่
ที่ต้องตัดไฟอะค่ะ อ่า เขามีภาพบ้านด้วยใช่ไหม อ่าที่เขาโพสต์เอาไว้อะ
อันนี้เป็นข้อความที่เขาโพสต์นะ ค่ะขอความช่วยเหลือมานะคะ
นะคะ นี่นี่คือน้องแมวเหรอคะ อ๋อแล้วก็เจอ นี่ทีมข่าวของเราก็เลยไปเลยฮะ
จริง อุ้ย นี่ฮะมีจริงฮะ สี่สิบตัวเป็นแมวป่วยด้วยอะ โอ้ยเนี่ยมันก็คงจะตก
ใจด้วยเหมือนกันว่าอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้โหนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับ ความ
เสียหายของบ้านเนี่ยชาวบ้านความจริงมีหลายหลังนะฮะที่ถูก
คานสะพานถล่มทับนะฮะ บ้านสามชั้นพังทั้งชั้นก็มีนะครับ นี่
นี่หลังนี้นะฮะเห็นไหมข้างบนเนี่ย คือเราได้คุยกับทาง เจ้า
ของบ้านนะฮะเล่านาทีเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นทำกับข้าว
อยู่ในครัวได้ยินเสียงคล้ายรอยแตกมันดังเปรี้ยแล้วก็
วิ่งไปอุ้มหลานออกจากบ้าน ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยมัน
เหมือนมีรังสังหรณ์นะฮะ คือเขามายืนมอง ทางที่กำลังก่อสร้าง
กันอยู่เนี่ยแล้วเห็นไอ้ตัวเสาตัวคานตัวที่ถล่มเลยนะ
คุณรัชพร เออมองมองไปมองมองอยู่เนี่ย ค่ะ เห็นคาตาเลยใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยยืนมองอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่ก็
พอมาวันนี้มันพังถล่มมันเหมือนเป็นรางสังหรณ์ว่าเมื่อวาน
ไปยืนมองทำไม นี่คืนนี้เขาบอกเขายังไม่รู้จะนอนที่ไหนเลยฮะ
มันมันก่อนมันจะลงมามันก็เสียงดังก่อนเนาะ ชายก็เลยมาเปิดหน้าต่างดูมันเสียงเลื่อนมาก็เลย ก้มหลานไปอย่างเงี้ย อืม อ๋อคือก้มอุ้มหลานไว้ เออก็เลย
บอกว่าบ้านนั่นแล้วบอกบ้าน
จะพังแล้วหนีหนีก็เลยพากัน
วิ่งหนี ออกมาหนี ก่อนมันจะลง
มันก็มันได้ยินเสียงใช่ปะล่ะลูกชายเขาทำงานอยู่
ข้างบ้านเป็นช่างอีกคนนึงครับก็วิ่งหนีแม่ก็มองดู
เสาต้นนี้แหละก็มองดูว่า ถ้าเกิดเหล็กมันล่วงลงมานี่
ใช่ค่ะเป็นบ้านหลังที่เป็นตึกอยู่ชั้นสี่ที่เราเห็นว่า
คานพังแล้วบ้านเป็นรูโหวเข้าไปเลยอะ บอกทำกับข้าว

ต้องชั่วคราวก่อนเพราะว่าเห็นบอกว่าพอถ้าตัดไฟคืออากาศมันก็จะร้อนเขากลัวแมวมันขาดอากาศหายใจตายอะค่ะ ห้องแอร์ ปกติมันอยู่ห้องแอร์
คือพิกัดก็คงไม่ต้องแจ้งมากหรอกใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้น่าจะพอทราบอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกอยู่ติดกับโลตัสรัฐกระบังที่เกิดเหตุนั่นแหละ อืม
แมวอยู่สี่สิบกว่าตัวนะฮะเผื่อใครไปช่วยเหลือกันหน่อยก็แล้วกัน